คุณผู้ชมเรื่องต่อไปไปดูเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความดุค่ะ
บอกเลยใครได้เจอกับเขาต้องก้มหัวให้ทุกราย

ก็บอกให้อยู่นิ่ง
โอ้โฮอยากถักหยาบโอ้โฮ

อยู่นิ่ง ไอ เอา โอ้ ย

ตีเหรอ เอ้าน้องบอกให้อยู่นิ่งอยู่นิ่งจะช่วยหาหน่อย

น้องใบตองถ้านั่งนิ่งสักชั่วโมงให้มันหาเนี่ยนะ

คือต้องบอกอย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมของสัตว์

เขาจะคอยตบให้ตัวหมัดมันขยับ
เพื่อที่จะได้หาง่าย

หัวคนไม่ใช่หัวลิงหัวเพื่อน
ตบอยู่นะหัวคนนะจ๊ะลูก

ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาไปทำอีท่าไหน

ไม่รู้ตอนนี้ลืมถามไปว่าตอนนี้คุณพี่

สมองเสื่อมไปแล้ว โป๊ะโป๊ะโป๊ะ